จะบอกอย่างนี้เวลาสมมุติว่าเราออกจากห้องพักมา
แล้วมาเจอเพื่อนมีอาการแบบเด้งอย่างนี้
คือบางทีเราก็สับสนนะว่าเราจะต้องช่วยเพื่อน
หรือเราจะต้องทำตามเอ๊ะหรือยังไงดีคะไปดูค่ะ
หยุด หยุดหยุด

เสร็จแล้วยังไงแล้วจากเพื่อนไป
หารู้ไหมเพื่อนไฟช็อต
ตาเหลือกแล้วไฟช็อตอยู่
ไม่ได้เต้นชักแล้ว
คือถ้ามาถึงสิ่งแรกที่ต้องทำคือถีบ

ใช่ไฟช็อตต้องถีบค่ะคุณใส่รองเท้าด้วย
ถีบเพื่อนออกจากไฟเลย
อันนี้คือวิธีที่ถูกอันนี้พูดจริงนะ

ตรงไหนก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าน่าจะเหมาะสม
แต่ถ้าเป็นคุณไฟช็อตอะฉันจะทำไงไหม
เลือกตรงไหนดีเอาไม้ตี เอาไม้ตี
อันนี้ก็เป็นวิธีที่ถูกแต่ไม่ต้องตี
คือต้องเอาไม้มาเขี่ย เอาไม้ตีเอาไม้เขี่ยผม

คืออย่างนี้เขาบอกว่าเวลาไฟช็อตคุณจะไปช่วยด้วยการจับต่อ
ไม่ได้ ไม่ได้สิ่งที่ทำที่ถูกก็คือเอาจริงถ้าใส่คุณใส่รองเท้ายางอะ
ถีบเขาอะได้เออถีบให้หลุดออกจากอุปกรณ์ต่างที่ ผมขอนิดเดียวแล้วกัน
ถ้าผมโดนไฟช็อตคุณจะถีบผมที่ส่วนไหน
ต้องถามด้วยมันหยาบคายไปนะคุณ
คุณไม่อยากโดนถีบเหรอคุณชนะ ถีบค่ะ ผมจะได้รู้ ผมจะได้รู้
ถ้าเกิดคุณช็อตที่ขาดิฉันก็จะถีบเลยขานิดนึง
แล้วถ้าชัดที่แขนก็จะถีบแถวเลยแขนขึ้นไป
แล้วถ้าถีบช็อตที่หน้า ไม่ต้องถาม
ถีบเลย เตือนตัวเองแล้วกันคุณชนะน่ะ
คุณผู้ชมครับการจัดบ้านให้เข้าที่เข้าทางก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่ของคนในบ้านนะ